ท่านผู้ชมครับพูดถึงผู้ราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ
นายนรงศักดิ์โอสธนากรนะฮะ
หลายคนเห็นการทำงานของท่านในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าโอ้โหทำงานดีจริง
ประทับใจมากทุกคนนี่คือรอติดตามการแถลงข่าวชื่นชมทั้งเรื่องวิสัยทัศน์
การแถลงการพูดจาการเลือกใช้คำพูดคือทุกอย่างท่านทำได้ไม่มีทิติ
แล้วเหมือนกับว่ามาอยู่ถูกที่ถูกเวลา
เนื่องจากวิกฤตในครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องของถ้ำของน้ำ
ของการสำรวจพื้นที่ ต้องสั่งการต้องวางแผนต่างนานา
ท่านจบวิศวกรโยธาจากมเกษตร
เคยทำงานหลายที่ที่เกี่ยวกับด้านนี้
คือแบบเชี่ยวชาญเลยอะวางแผนถูกว่าต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้

แต่ทีนี้มีข่าววันนี้เขาก็แชร์กันเยอะ

บอกว่าเนี่ยคอรมอย้ายผู้ว่าเชียงรายไปเป็นผู้ว่าพยาว
ผู้ว่าดีก็ไปย้ายเขานี่ว่าอย่างนี้
รัฐบาลก็รับเละไปสิทีนี้ งานเข้าอีกแล้วอะขนาดอยู่เฉย
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้อเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
เพราะว่าโคศกประจำสำนักนายมนตรีหรือว่าโฆษกรัฐบาลนะครับ
โทสันเสริญแก้วกำเนิด
ชี้แจงว่าเรื่องที่คอรมอลมีมติเห็นชอบ
โยกย้ายผู้ราชการจังหวัดเชียงรายไปเป็นผู้ราชการจังหวัดพยาว
เป็นมติคอรมอที่อนุมัติกันมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วนะฮะ
โดยเดือนเมษายนมีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย
ในส่วนของผู้ราชการจังหวัดในตอนนั้นอยู่
สักประมาณสิบสองตำแหน่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ

ก็เป็นไปตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอมา
และขออย่าให้นำเอาประเด็นนี้
เพราะเดี๋ยวจะบรรทอนกำลังใจของผู้ปฏิบัติงาน
ก็มีการแชร์มติคอรมอที่เห็นชอบโยกย้าย
นายนรงศักดิ์โอสธนากร
ราชการจังหวัดเชียงรายไปเป็นผู้ราชการจังหวัดพยาวกันเยอะนะครับ
บางคนก็ถึงขั้นวิพากษ์วิจารณ์ว่าแหม
ทำงานดีขนาดนี้ย้ายจากเชียงรายไปพยาวไปลดเกรดเขาหรือเปล่า
อืมคนพูดอะเพราะคือคือเขามองในแง่ที่ว่า
จังหวัดพยาวเนี่ยพื้นที่มันเล็กกว่าจังหวัดเชียงราย
ซึ่งความจริงแล้วคนเป็นข้าราชการผมว่าเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก

ที่ถูกย้ายไปอยู่พยาวทางโฆษกรัฐบาลชี้แจงว่ามติดังกล่าว
เป็นมติคอรมอเห็นชอบตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้
คือคอรมอลเนี่ยเห็นชอบไปแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรอการโปรดกล้าวลงมานะครับ
เพราะฉะนั้นนายนโรงศักดิ์ก็ยังทำงานอยู่
ยังเป็นผู้ราชการจังหวัดเชียงรายณขณะนี้อยู่นะครับ
ส่วนการที่กระทรวงมหาดไทยในตอนนั้นคือ ยี่สิบสี่ เมษายน
ที่เสนอย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดก็ถือว่าเป็นอำนาจการพิจารณาของกระทรวงมหาดไทย
ก็เป็นการปรับเปลี่ยนตามวงรอบ
ประเด็นที่เอามาโจมตีว่านายนโรงศักดิ์เป็นคนดีคนเก่ง

โทสันเสริญบอกว่าข้าราชการทุกคนก็เป็นคนดีคนเก่งเหมือนกันหมด
ขอให้สังคมเนี่ยอย่าเอาเรื่องนี้มาโยงกัน
จนทำให้เป็นปัญหาบรรทอนกำลังใจของผู้ปฏิบัติงาน
เชียงรายไม่เกี่ยวกันท่านหมุนเวียนจังหวัดใช่ไหมฮะ
ผู้ว่าท่านเนี้ยไม่พี่ไม่แน่จริงคือพี่พี่ไม่ไม่จำไม่ได้

การย้ายตามวงรอบเกิดขึ้น
น้องสามคนเนี่ยมันเกิดหลัง

ใจทำงานทำไมถึงไปย้ายท่าน กระทรวงมหาดไทยไม่ได้ย้ายท่านผู้ว่าด้วยความผิด แต่เป็นการหมุนเวียนปรับย้ายกำลังพลตามวงรอบ ซึ่งทุกหน่วยงานราชการไม่เฉพาะกระทรวงมหาดไทย จะมีการย้าย
นี่เป็นคำชี้แจงจากโฆษกรัฐบาลนะครับ
สำหรับนายนรงศักดิ์โอสธนากร
นี่ก็เป็นผู้ตรวจราชการของกระทรวงนะครับ
แล้วก็มีคำสั่งของหัวหน้าคณะคอสช.

เมื่อ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
หลังจากนั้น ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อย
ก็มีมติคอรมอให้โยกย้ายไปเป็น

ก็ยังต้องรอผลตรงนี้ก่อนนะครับ
แต่ทีนี้ประวัติของท่านผู้ว่าเชียงราย

กรเนี่ยโอ้โหคนบอกถูก
ที่ถูกเวลากับวิกฤตที่เกิดขึ้นณขณะนี้

เพราะว่าจบการศึกษานะครับ
ปริญญาตรีเนี่ยด้านวิศวกรรมโยธา
จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
แล้วก็ยังมีปริญญานิติศาสตร์บัณฑิต

แล้วก็ปริญญาโทสาขาวิศวกรรมสำรวจ

จากมหาวิทยาลัยโอไฮโอของสหรัฐด้วย
เคยเป็นที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมสำรวจของกรมที่ดินนะฮะ
เป็นผู้มนวยการสำนักเทคโนโลยีทำแผนที่กรมที่เด่น
เป็นผู้มนวยการศูนย์ข้อมูลแผนที่ของกรมที่ดิน

เทคโนโลยีการทำแผนที่วิศวกรรมโยธา

ต้องบอกว่าครบเครื่องจริงนะคะ

ที่ได้บุคคลที่ถูกที่ถูกเวลาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้

ตั้งแต่คำสั่งหัวหน้าคณะคอสชให้มาเป็นผู้ว่าเชียงราย
เมื่อ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ คนเชียงรายชอบมาก
เพราะว่าแบบโอ้โหตรงเป๊ะ
ท่านเป็นคนเห็นตรงมากคือถ้าเป็นโครงการอะไรที่ที่ท่านจะต้องเซ็น
ท่านตรวจหมดว่ามันถูกต้องตามคันลองตามกระบวนการที่ควรจะเป็นไปไหม
ก็เคยมีเสียงชื่นชมแบบท่วมท้นเลยนะครับ
ไม่ยอมเซ็นอนุมัติให้เทศบาลนครเชียงรายก่อสร้าง
อนุสวรีช้างคู่บรมีพญาเมงรายพญามังราย

แล้วมันก็เหมือนกับมีปัญหาเรื่องส่อแววการทุจริต

แล้วก็ยังเคยมีเสียงชื่นชม
เกี่ยวกับเรื่องปัญหาหมอกควันไฟป่านะครับ
บอกว่าติดตามปัญหาหมอกควันในประเทศไทยเนี่ย
แล้วก็เห็นฝุ่นควันจากการเผาขยะ
เยอะแยะไปหมดในภาคเหนือหลายจังหวัด
แต่จังหวัดเชียงรายไม่มีเลย
ที่มีการตรวจสอบกันในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา

นั่นแสดงว่าผู้ว่าเชียงรายคนนี้

ซึ่งอันนี้ค่ะคือต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่แก้กันมา
แก้แล้วแก้เล่าไม่จบไม่สิ้นสักทีนะ

ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ภารกิจในนี้นะ
ขณะนี้ท่านยังเป็นผู้ว่าเชียงรายอยู่

นี่ถ้าท่านเกษียณผมอยากให้มาสมัครเป็นผู้ว่ากรทมจังเลย
นั่นน่ะสิเผื่อจะช่วยเรื่องของการน้ำรอระบายได้

นี่เขาไม่โยกย้ายประจำปีมาลงผู้ว่ากรทมบ้างเหรอคะ?

ตอนนั้นจะตำแหน่งผู้ว่ากรทมจะยังว่างหรือเปล่า
นี่คุณผู้ชมหลายคนบอกแล้วนะว่าอิจฉาชาวพยาว

ก็ถ้าท่านยังไม่ได้มาสมัครผู้ว่ากรทม